คือผมไม่ไม่พาดพิงถึงเขาหรือว่าอะไรทั้งนั้น ก็แค่อยากจะพูดว่าความจริงมันก็คือความจริงอะครับว่าคุณทำอะไรคุณต้องรู้อยู่แก่ใจคุณต้องรู้ว่า เรื่องมันเป็นแบบไหน
ถึงปุ๊บเราก็ข่าวอ่อนแล้วทำไมลูกเราเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา ทำให้บ้านเราทั้งครอบครัวหมดแล้ว หมดเสาหลักแล้ว วันนั้นเป็นความโชคร้ายของผมนี่แหละที่แบบอยู่กับเบลเป็นคนสุดท้าย นะหน้าที่เกิดเหตุตรงนั้นใช่ผมก็ปฏิเสธไม่ได้เรียกที่
จะปฏิเสธไม่ได้ เปิดใจ ลองฟังความผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้แก้ตัวหรอกผมก็พูดไปตามที่ผมคิด
ที่ผมจำได้เท่านั้นเพราะผมก็ดื่มเหล้าไปเหมือนกันถ้าผม
ถ้าผมแบบว่าไม่ได้ดื่มหรือสติร้อยเปอร์เซ็น
อันนี้ผมแก้ตัวไม่ได้อยู่แล้วแต่คืออันนี้ผมก็มีฤทธิ์ของแอลกอฮอลเข้ามาเกี่ยวข้อง

เมื่อวานนี้ฝุ่นตลบแล้วทั้งวันนะคะสำหรับคดีนี้
เพราะว่าหลายคนเองก็มีความคิดความเห็นอยู่หลายแง่มุมนะคะ
เหนือจากเส้นหลักของเรื่องว่า คดีจะเป็นไปในทางไหนนะคะ
แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยค่ะวันนี้ตลอดทั้งวันนักข่าวประกบติดคดีนี้เลยนะคะที่สอนอค่ะ
โรงพักเนี่ยนักข่าวรอทั้งวันเลยค่ะโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะคะมีการแยกสอบหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผู้เสียหายครอบครัวเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งทางฝั่งผู้ที่ต้องสงสัยที่สุดก็ที่เรียกกันว่าน้ำอุ่นในข่าวนั่นแหละนะคะ
ณตอนนี้ประมาณสักสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีรายงานว่าน้ำอุ่นเนี่ยยังอยู่ในการสอบของตำรวจที่โรงพักในขณะที่ญาติญาติเพื่อนฝูงของน้องลาลาเบลเนี่ยนะคะออกจากงานแล้วแล้วก็ไปอยู่ที่วัดนะคะ

ชั้นแรกเลยที่ออกมาก็คือว่าเอ๊ะจริงๆยาตัวนี้มันใช้เพื่อการนั้นอย่างเดียวหรือยานี้ใช้ส่วนตัวของเขาเพราะเป็นคนออกกำลังกายเป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกายได้ด้วยเพราะอันนี้ก็จะมีผลว่าจะมัดเขาหรือว่าจะไม่มีผลในการมัดเขาในคดีนะคะนอกเหนือจากนี้ในส่วนของวันนี้เองถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าข่าวคืบหน้า

บอกถึงตัวผู้ตายว่ามีอาการอย่างไรแล้วก็คุยกันตั้งแต่ กี่โมงกี่ทุ่มแล้วไปขาดช่วงแล้วค่อยกลับมาคุยกันอีกทีเนี่ยก็คือช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะคะแล้วก็มีบางคำพูดบางประโยคที่ก็จริงๆจะมองได้สองแบบก็มองได้มองว่าเออเขาคงเชื่อจริงๆว่าว่าลาลาเบลไม่ได้ตายอาจจะเชื่อจริงๆว่าลาลาเบลแค่เมามากสลบไม่ฟื้นเลยทำยังไงดี

เรื่องหนึ่งเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมติดตามแล้วก็คุณผู้ชมอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียจะเห็นว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ทุกคนช่วยกันทั้งข้อมูลด้วยวิเคราะห์ด้วยแต่วันนี้สองท่านที่จะช่วยคุยกันกับเราซึ่งบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะว่าถ้าในระหว่างรายการเราได้สายใครเนี่ยถือว่าโชคดีมากเพราะว่าตอนนี้ทุกคนพยายามที่จะไม่พูดเพราะตำรวจก็ไม่ค่อยอยากให้ข่าวแล้วด้วยนะคะสองท่านค่ะท่านแรกรองอธิการบดีฝ่ายวางแผน
ขนาดยาว ได้ให้อาจารย์ทั้งสองท่านได้ดูคร่าวๆแล้วนะคะ แล้วก็มีบางคำ
เดี๋ยวฉันถามในรายการด้วยว่า คำนี้มันบอกได้ไหมว่าเขาเชื่อจริงว่าผู้ตายยังไม่ตาย
หรือคำนี้มันมันใช้ซ้อนเข้าไปอีกทีว่าแบบเหมือนเป็นการกลบเกลื่อนสร้างหลักฐานได้ไหม
คือถ้าเราจะคิดแบบ จินตนาการไปไกลนะคะแต่ว่าเบื้องต้น คุณหมอก่อนค่ะ ครับ
คือยาเสียสาวเนี่ยถูกหยิบขึ้นมาพูดใหม่อีกแล้วสำหรับคดีนี้เพราะว่ามียาหลายตัวที่อยู่ในรายงานข่าวนะคะ
ซึ่งได้จากน้ำอุ่นนั่นแหละตัวของผู้ชายคนนี้แหละนะคะ
คำถามคือว่าเราสามารถสรุปได้ทันทีเลยไหมคะในทางคดีว่ายาพวกนี้อาจจะเกี่ยวกับการตายของผู้หญิง
ก็คงจะยากในตอนเบื้องต้นนะครับว่าอยู่ๆเราไปพบตรวจ
เราไปเจอยาในที่เกิดเหตุแล้วจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องตอนนี้ต้องรอนะครับ
รอผลการตรวจนะครับทางนิติเวชนะครับว่าผลตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจเนื้อเยื่อนะครับ
พบสารตกค้างพวกนี้อยู่ในร่างกายอยู่ด้วยหรือไม่
ยาพวกนี้ถ้าอยู่ในร่างกายนี่อยู่ คืออยู่นานสักกี่ชั่วโมงคะอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ของชนิดนะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้สูญหายไปไหนครับ
คือบางกรณีเนี่ยมัน ผ่านเลือดใช่ไหมครับมันก็อยู่ในเลือด
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดมีการแตกตัวนะครับมันก็จะไปอยู่ในปัสสาวะ
เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีพบในเลือดก็พบในปัสสาวะ อย่างไรก็ตามยังไงก็ยังตรวจเจออยู่
หรือแม้กระทั่งว่าในศพที่เน่าไปแล้วนะครับแล้วยังตรวจเจอในเนื้อเยื่อได้อีก
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้ามีอยู่ในตัวของลาลาเบลจริงจะเจอแน่

เพราะว่าตอนที่ตรวจที่มีเรื่องของ อวัยวะเพศนะคะแล้วก็สารคัดหลั่งอะไรเนี่ย
คือแสดงว่าคงจะตรวจละเอียดทั้งหมดแล้วเรียนเข้าใจถูกไหมวิธีการทำงานนิติเวช

คือถ้าตรวจคงตรวจทั้งหมดแล้วแต่เป็นข่าวแค่ไหนอีกเรื่อง

เพราะฉะนั้นสารในร่างกายจะต้องรู้ตั้งแต่วันแรกที่ตรวจแล้ว
ยังไงเลือดเนี่ยกับปัสสาวะเนี่ยเป็นตัวหลักเลยครับที่ต้องเก็บแล้วก็ไปตรวจ
แล้วก็อาจจะมีเนื้อเยื่ออื่นนะครับ
อย่างเช่นในกรณีที่เราสงสัยเกี่ยวเรื่องสารพิษเนี่ยเราก็จะเก็บเรื่องของเนื้อเยื่อตับ
อันนี้ก็จะไปส่งตรวจด้วยเพื่อที่จะดูเรื่องของสารพิษต่าง
อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติอยู่แล้ว

แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะถ้าคิดอีกแบบ
คือยาชุดนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวเลย

อาจจะไม่ได้เกี่ยวเลยกับการตายของผู้หญิงก็ได้
แต่อาจจะเป็นการใช้เพื่อผู้ชายส่วนตัว
อย่างเช่นเขาเป็นเทรนเนอร์เขาออกกำลังกายเขาเล่นกล้าม

เพราะว่าในความเป็นจริงตอนนี้มันเป็นข้อสังเกต
ข้อสงสัยที่เราตรวจพบนะครับ

ก็สงสัยว่ายาพวกนี้มันจะมาใช้ได้หรือไม่

ยาตัวที่เขาตรวจพบณปัจจุบันเนี่ย
ก็มีข้อมูลว่าอาจจะใช้ในกลุ่มของคนที่เป็นเล่นกล้าม
ต้องการออกกำลังกายแล้วก็มีการนะครับผ่อนคลายใหญ่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พวกนี้ก็มีใช้อยู่จริง
แต่ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่ง

มันก็ถูกนำมาใช้ในแง่ของการที่ที่เรียกกันอยู่ทั่วไปเป็นยาเสียสาว
เนี่ยนะครับก็มีเอามาใช้ได้จริงอยู่เหมือนกัน
คือแต่ละตัวอาจารย์จอมเดชขอแวบเดียวนะคะ

รวมถึงตัวที่ไม่ได้ให้ชื่อด้วยแต่ว่าเหมือน
เข้าใจว่าคงจะเป็นยาอื่นที่ได้จากน้ำอุ่น
ก็คือตัวของผู้ชายเนี่ย

ฤทธิ์ในการ ผล

ในทางประโยชน์มันมีอยู่แล้วถูกไหมคะ
เพียงแต่ว่า

ในความเป็นจริงคือคือกลุ่มพวกนี้มันเป็นการ

มันเป็นยาที่ใช้ในการรักษา นะครับ

นะครับแล้วก็เป็นในการก่ออาชญากรรมต่างๆ

เขาก็ถูกถอดออกจากการมาใช้เป็นยารักษา
ก็มาเป็นอยู่ในกลุ่มยาเสพติด

แต่ในกรณีของการที่มาใช้ในเรื่องของกรณี
ทางอาชญากรรมทางเพศเนี่ยก็มี

เพื่อเหมือนกับเพื่อมีผลทาง

หรือกระตุ้นมากหรือน้อยอยู่ที่ว่ากินกับอะไรคะ
อย่างเช่นมีแอลกอฮอลเข้าไปด้วย

การกินกับน้ำเฉยอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

มันไม่ใช่มาเรื่องของการทุ่นทางเพศ

นะครับอาจจะมีรู้สึกอาการเคลิบเคลิ้มมีความสุข

อาจจะมีการบอกปากต่อปากนะครับว่ามันใช้แล้ว

เพราะว่าในอาการเคลิบเคลิ้มมีความสุขเนี่ยมันก็
เป็นอาการที่ต่อเนื่องได้

เนี่ยนะครับเอามาใช้ก็ต้องการที่จะเป็น

พอมอมก็เอาไปประกอบกับการใช้แอลกอฮอล์

มันจะทำให้มีฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้นนะ
จากเดิมมันก็มีฤทธิ์รุนแรงอยู่แล้ว
พิ่มขึ้นอีก ห้าถึงสิบ เท่า ถ้าผสมอยู่ในแอลกอฮอล์ เพราะฤทธิ์พวกนี้พอมันช่วงแรกมันกระตุ้นนะครับแต่ถ้ามันมีปริมาณที่มากหรือฤทธิ์มันออกมากเนี่ย ค่ะ ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นการกด มันก็จะเป็นกดการทำงานสมอง

นะครับก็เกิดการให้เกิดหัวใจล้มเหลว

เป็นชุดแบบนี้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ออกมา
ซึ่งอย่างที่เราบอกนะคะคือที่เราคุยกันเนี่ย
ข้อมูลพื้นฐานนะคะซึ่งยังไม่ได้เกี่ยวกับคดี

ตรวจออกมาว่ามีที่ลาลาเบลหรือเปล่า

หรือถ้าไม่มีก็ไม่น่าจะสงสัยอะไรต่อก็ได้

แล้วคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็เป็นไปได้ที่จะใช้ยากลุ่มนี้
อาจารย์จอมเดชค่ะ คือ เดี๋ยวนี้เอาให้เห็นตามที่เป็นข่าว
ก่อนสภาพต่างของน้องผู้หญิงนะคะ คือ
อาการลักษณะแบบนี้เนี่ย คนทั่วไปเนี่ยมันแยกแยะออกไหมอาจารย์ว่า แค่เมามาก

จะพาเขาไปที่ห้องของเราหรือควรจะพาเขาไปที่โรงพยาบาล ในขณะนั้นเนี่ยนะครับมัน ผมว่าโดยสามัญสำนึกของคนทั่วไปก็น่าก็น่าจะเข้าใจได้ครับ อืม ค่ะ อาจารย์ถ้าเอ่อทางอาชญาวิทยาเนี่ยเขาดูออกไหมคะว่าอาการของผู้ชายที่อุ้มผู้หญิงแบบนี้ พาเข้าลิฟต์พาออกลิฟต์นะคะหรือว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยตัวเองมีความแบบตื่นตระหนกมีความเลิกลัก
หรือดูออกได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าสามารถฟันโทงได้นะครับคือใช้ประกอบในการพิจารณาได้นะครับคือคนที่เมาเหล้าอย่างเงี้ยเอาสมมุติคุณจอมขวัญเห็นคนเมาเหล้าเนี่ยดูออกไหมก็พอจะมองออกนะคนเมายาถ้าเราเคยเห็นมาก่อนแล้วก็พอจะเข้าใจออกว่ายาชนิดหนึ่งสมมุติว่าใช้เมล็ดแอนเฟนตามีนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยาบ
ตานิ่งลอยคือรู้สึกเหมือนแบบ
กลายเป็นว่าเขาหลุดออกจากโลกใบนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของเขาเนี่ย
ก็มีลักษณะคล้ายๆเหมือนกันว่าเขาเมา
แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาเมาอะไรอาจจะเมาแค่เหล้าก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่คุณหมอว่า
ตรวจยังไงสุดท้ายจะต้องเจอนะครับว่า
เขามีประวัติการใช้ยาอะไรอยู่บ้าง นะครับ
แม้ว่าตอนแรกเราตรวจเนี่ยบอกว่าตรวจไม่พบสารเสพติด
เราอาจจะมีชุดตรวจที่ใช้ในการตรวจเมทแอมเฟตามีนเฉยๆก็ได้
เราก็เลยยังไม่เจอสารเสพติดที่ที่มีส่วนประกอบของเมทแอมเฟตามีน
เช่นยาบ้าอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่เรายังไม่ได้ตรวจตัวอื่นที่เราอาจจะได้เจอตัว
คืออย่างนี้ค่ะที่ถามอาจารย์ในเบื้องต้น

ฉันไม่แน่ใจว่าข้อมูลการตรวจของคุณหมอมาถึงมือตำรวจครบหรือยัง
หรือสมมุติว่าตำรวจได้ครบแล้วก็แน่นอนนักข่าวต้องยังรู้ไม่หมด
ซึ่งเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้หมดก็ได้เพราะมันเป็นคดีของเขานะคะ
แต่ทีนี้พอข้อมูลมันออกมาเยอะเนี่ย
ก็คือเป็นพี่ชายที่คุ้นเคยแล้วก็ไปถึงเป็นหนึ่งในสี่คนแรก
และน้ำอุ่นไปเนี่ยมันมีบางอย่างที่ขัดกันอยู่
แล้วอาจจะเป็นจุดตัดก็ได้เป็นจุดเล็กนะคะยังไม่ได้เป็นจุดสำคัญเลยค่ะ
แต่อาจจะเป็นจุดตัดก็ได้คำถามคือว่า
ถ้าสมมุติเกิดอะไรขึ้นกับลาลาเบลไม่ว่าจะพบสารใดก็แล้วแต่ในร่างกาย
แม้กระทั่งการพบ ความผิดปกติอะไรก็แล้วแต่
อวัยวะของน้องเนี่ยนะคะ ตกลงแล้วเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้ไหมว่ามันเกิดขึ้นกี่ชั่วโมง
เกิดตอนคอนโดของน้ำอุ่นหรือสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดขึ้นในชั่วโมง
ก่อนที่ลาลาเบลและน้ำอุ่นจะมาถึงที่คอนโดไม่รู้เลยพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
มาดูเรื่องแชทและมาดูข้อมูลว่าตกลงแล้วมันเกิดขึ้นที่ไหน
แล้วควรไหมที่จะสงสัยน้ำอุ่นแค่คนเดียวสักครู่ค่ะ
แค่มานั่งชงเหล้าเดี๋ยวห้าชั่วโมงจบพอเสร็จงานก็กลับบ้านเลยแยกย้าย ในงานเนี่ยมีการเสิร์ฟอะไรบ้าง

ไม่มีอะไรเลย สังเกตเห็นไหมว่าคู่นี้เขาน่าจะแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ใช่ประมาณนั้นน่า
คือเป็นการเจอกันครั้งแรกไหมพี่ ใช่ครั้งแรกครั้งแรกน่าจะครั้งแรกครับ

ใช่ หลังจากนั้นตอนที่อุ่นพาเบลขึ้นรถนี้คือเราไม่รู้ไม่รู้เลย ใช่ใช่ครับ ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่

ไม่เมาอะไรนะมาปกติเลย คุณผู้ชมคะคือที่เราจัดรายการ
วันนี้และที่เราคุยกันตอนนี้นะคะคือเรายังไม่ได้พึ่ง ของที่ออกมาอย่างเป็นทางการจากการตรวจเลยนะคะ
เรียนใช้คำว่าการตรวจเพราะว่าตำรวจก็ต้องรอการตรวจจากหมอนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ความสงสัยเนี่ยเกิดขึ้นจากเช่นการแชทระหว่างผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นกับกลุ่มเพื่อนนะคะ
หรือว่าการให้ข่าวของตัวน้ำอุ่นเองการเรียงลำดับเวลาในการไปพบในการติดต่อกันของผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นนี้กับพี่ที่สนิทนะคะ
แล้วก็เพื่อนของน้องลาลาเบลนะคะ
เหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นคำให้สัมภาษณ์ของเจ้าของงานแล้วก็คนอื่นที่ประกอบกัน
ทีนี้เนี่ยถ้าเอาแบบง่ายเลยนะคะคือประเด็นมันพุ่งไปที่คนที่อยู่คนสุดท้ายกับผู้ตายแน่นอน
ปฏิเสธลำบากมากอย่างที่เจ้าตัวพูดเพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่าถ้าดูจากสิ่งที่มันออกมาแค่ตอนนี้
หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์อาจจะพุ่งเป้าไปที่น้องคนนี้คนเดียวเลย

เราไม่ตัดข้อสงสัยระหว่างคนอื่นที่ยังอยู่ในงาน
เพราะว่าในระหว่างที่การเคลื่อนย้ายมาตอนประมาณ

ตอนนั้นเราก็เห็นแล้วว่าน้องหมดสภาพมาแล้ว

อันนี้จะน่าสงสัยคนสุดท้ายอย่างเดียว

แล้วก็จากที่คำให้สัมภาษณ์ของเพื่อนน้องที่ ที่บอกว่า
เราเมามากตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ค่ะ
มันก็มีความเชื่อได้ว่าน้องอาจจะหมดสติตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองก็ได้

และในช่วงเวลานั้นล่ะมีคนอยู่ตั้งเท่าไหร่นะครับก็
ก็ยังเลิกสงสัยไม่ได้ว่าคนเหล่านี้จะทำอะไรน้องด้วยหรือเปล่า นะครับอืม
จนถึงขั้นอาจจะเกมพลิกขนาดที่ว่า
ตอนที่เจ้าชื่ออะไรนะฮะน้ำ

พามาตัวหลังจากที่ผมอ่านแชท
ผมรู้สึกว่าเขามีความกังวลสูงมากนะครับ
กังวลสูงมากว่า น้องดูไม่ไหวแล้ว

น้องมีอะไรถึงขั้นแบบชีพจรต่ำ
พอตัวความพารานอยหรือความกังวลหลับขนาดนี้เนี่ย
ก็มีความเป็นไปได้ว่าช่วงเวลาที่อยู่ที่คอนโด
ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาตั้งแต่ก่อนมาถึงคอนโดแล้วหรือเปล่า
หรือยังไงก็ยังไม่ตัดข้อสงสัยทั้งหมดทั้งปวงครับ ครับ
คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อแล้วเนี่ยนะคะ
ทางรายการเนี่ยก็จริงเราได้คุยกับตัวน้ำอุ่นเอง พอสมควรนะคะ
เพราะว่าก็จะติดต่อเขาว่าคุณต้องการจะพูดไหม
คุณมีชุดข้อมูลอันอื่นบ้างหรือเปล่าตั้งแต่ช่วงแรก
แต่ว่าก็นี่แหละค่ะขั้นตอนเรื่องของตำรวจก็เข้าใจนะคะ

แต่ทีนี้ในส่วนของเจ้าตัวเนี่ยอย่างที่อาจารย์จอมเดชบอกเนี่ย
คือตัวแชทขนาดยาวที่ออกมาเนี่ยนะคะ
คือการติดต่อระหว่างเขากับเพื่อนตั้งแต่ช่วงเย็นค่ำ
แล้วเอาล่ะไปเว้นช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาตอนดึกเนี่ยคือมันไปทางเดียวกันหมด
ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่เกี่ยวนะคะและไม่ได้บอกว่าเขาไม่ผิดนะคะ
แต่จะบอกว่ามันไปทางเดียวคือพยายามจะจะอัปเดตให้พี่น้องในกลุ่มเนี่ยได้รู้ว่าเมาเมามากเลยอ่า
บอกว่าเนี่ยผมก็เลยจัดให้คือลักษณะการพูดเหมือนเป็นแบบ
ถ้าที่ฉันจะพูดแบบง่ายขออภัยคุณสุภาพบุรุษนะคะ
เหมือนผู้ชายอวดกันผู้ชายคุยกันถึงผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็แม้กระทั่งเราก็จะเห็นได้ว่าอย่างที่อาจารย์จอมเดชบอก
พอได้อ่านแล้วเราก็จะเห็นว่าเอาจริงเขารายงานตลอดนะคะว่าผู้หญิงอาการเป็นยังไง
ใช่ แล้วไม่ได้วิตกกังวลเลยว่าอาการนี้มันจะไปถึงไหน
คือก็บอกตอนนี้นะพี่นางบอกนางกินเก่งก็เลยจัดให้นะคะ
บอกเด็กปากม่วงเด็กปากม่วงอย่างนี้นะคะ
หรือแม้กระทั่งบอกแม้กระทั่งว่าเนี่ยพี่ผมถึงคอนโดแล้ว
บอกแม้กระทั่งว่าทำยังไงต่อดีถ่ายรูปผู้หญิงให้ดูนะคะ
งั้นอ่านคร่าวๆนะคะเดี๋ยวในไทยรัฐนิวส์โชว์เดี๋ยวจะให้ดูละเอียดอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะในช่วงของการพูดถึงแต่ละจุดเนี่ย
ก็พูดถึงว่าน้องผู้หญิงมีปัสสาวะใส่ด้วยอาบน้ำใหม่เลยนะคะ
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยตัวเองเหนื่อยยืนดูดบุหรี่อยู่นะคะ
แล้วก็คือเหมือนเป็นการเล่าทีละขั้นทีละขั้นเพื่อให้พี่น้องในกลุ่มของเขาเนี่ยฟัง
เนี่ยมีแม้กระทั่งพูดว่าสะกิดไม่ตอบเลย
จนคนในกลุ่มเนี่ยบอกว่าไปไปตรวจดูไปเช็คดูว่าตกลงน้องผู้หญิงเนี่ยเป็นขนาดไหนนะคะ
เขาก็ยังตอบกลับมาว่านางเมา
เนี่ยคือลักษณะแชทแบบนี้คือเราไม่ได้บอกว่าน้ำอุ่นไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม
แต่จะบอกว่า มันเป็นไปได้ด้วยหรือไม่ที่อาจจะไม่รู้ว่าถึงขนาดเสียชีวิตแล้ว
แต่เราก็ไม่ได้บอกนะคะว่าในระหว่างที่ช่วงของการแชทที่หายไปแล้วกลับมาใหม่ตอนดึกเนี่ยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้ไม่มีใครทราบเลยแล้วก็ มีอยู่คำนึงที่ดิฉันต้องถามคุณหมอ
เพราะว่าพอพอน้องเขาบอกเอ๊ะเริ่มปลุกไม่ตื่นแล้วยังไงดีนะคะเริ่มไม่รู้ตัวแล้วจะทำยังไงกับน้องผู้หญิงดีเนี่ยนะคะ
มันมีอยู่ มันมีอยู่การพูดถึงว่า ให้ไปตรวจเช็คน้องผู้หญิงซะ แล้วก็ น้ำอุ่นเนี่ยตอบกลับไปนะคะ
เพราะว่ามีพี่ๆน้องๆเขาในกลุ่มเนี่ยบอกว่าหายใจไหมอ่าลองไปเช็คดูนะคะ แล้วเขาใช้คำว่าชีพจรต่ำมาพี่ คือคือที่ดิฉันสะดุดเพราะว่าดิฉันเขา เอาวัดจากตัวเอง คือคำว่าชีพจรต่ำสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือมาทางนี้ค่ะ คุณหมอ คือคุณหมอพอจะเดาได้ไหมว่าอาการของคนที่บอกว่าอีก
ชีพจรต่ำเนี่ยมันเป็นความเข้าใจแบบไหน ก็เดายากนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงเราเราไม่ใช้กัน เรามีแค่ชีพจรเต้นเบากับเต้นแรงอะนะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นชีพจรต่ำเนี่ยเลยยังยังเข้าใจยากแต่มันอาจจะตีความหมายได้ว่าคำว่าต่ำเนี่ยคือคือเขาคลำไม่ได้หรือเปล่า อ่า
แต่คำว่าชีพจรต่ำเนี่ยไม่เคยได้ยิน
ก็เลยเข้าใจว่าอาจจะคำไม่ได้
เขาก็เลยเขียนคำว่าชีพจรต่ำ
คือถ้าเป็นดิฉันนะคะไม่ว่าจะจับตรงไหน
จะรู้สึกแยกออกได้แค่ว่าเต้นเร็วกับเต้นช้า
อันนี้พอจะนึกออกเออเต้นเร็วแบบรัวมากเลยอะ
ตื่นเต้นมากใจเต้นตึ๊กเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่เราไม่เข้าใจความหมายของการพูดคุยกัน
แล้วก็ในช่วงประมาณตีหนึ่งเสร็จเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าแค่กินเหล้าทำไมไม่ตื่นขนาดนี้
คืออันนี้คือเจ้าตัวเนี่ยคุยกับคนในกลุ่มที่พูดคุยกันอยู่นะคะ
ทีนี้เราก็ถ่ายให้เห็นทุกขั้นตอนเลยนะคะ
รวมถึงขั้นตอนตอนลงมานอนที่ล็อบบี้
ก็ถ่ายเพราะฉะนั้นกลุ่มคนในแชทเนี่ยก็จะทราบได้นะคะว่า
คือเอาอย่างนี้นะอาจารย์ถ้าเราคิดแบบหนังคือ
ถ้าไม่ได้ตั้งใจสร้างหลักฐานจริงเนี่ย
มันก็ทำให้คิดได้ว่าตกลงรู้หรือไม่รู้จริง

แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาอยู่กับผู้ตาย
ถ้าเราคิดว่าตายอยู่ในช่วงเวลาที่อยู่กับเขานะคะ

มันจะมีภาพทั้งอาการแบบเหมือนกับแบบ
คือต้องหิ้วปีกลากกันเนี่ยนะคะอันนั้นข้อหนึ่ง
อีกข้อหนึ่งคือเรื่องน้ำลายฟูมปาก

มันสามารถบอกได้ไหมคะว่าน้องผู้หญิงเนี่ย
แค่เมาเหล้าแอลกอฮอล์หรืออย่างอื่นด้วยคะ
คืออย่างที่ภาพที่เราเห็นในคลิปวิดีโอเนี่ย
ผมก็ดูตามสื่อนะครับก็มันก็ไม่ได้ชัดมาก

ทีนี้ถ้าเกิดน้ำลายฟูมปากอย่างที่เราเข้าใจเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนฟองน้ำลายนะครับ

แล้วก็ออกจากปากมันไม่เหมือนกับคราบอาเจียน
ไม่เหมือนกับน้ำลายที่ไหลยืดธรรมดา

ถ้ามันเป็นอันนั้นจริงเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับมันเป็นภาวะ

ตอนที่หัวใจนะครับมันทำงานล้มเหลว
นะครับแล้วก็ปอดเนี่ยมันเกิดการบวมน้ำ

พอตอนมีการหายใจเนี่ยมันจะลักษณะออกมาเป็นฟองละเอียด

เป็นสีชมพูปนออกมาด้วยนะครับ

การทำงานของหัวใจและปอดเนี่ย

แล้วก็เป็นภาวะที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้
ถามว่าไอ้ภาวะอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้

ก็จะเป็นพวกกลุ่มโรคหัวใจก็เป็นได้

กลุ่มที่เป็นโรคลมชักนะครับ

แต่ถ้าเกิดไปถามถึงว่าแล้วเป็นอย่างอื่นได้อีกไหม

พวกกลุ่มยาเสพติดก็เป็นได้

พวกนี้ก็เป็นได้เพราะมันมีได้หลายอย่าง

เป็นภาวะฉุกเฉินจริงนะครับ
เพราะมันเกิดอาการที่สอให้เห็นถึงว่า

มันมีความผิดปกติรุนแรงแล้วนะครับ
ถ้ารักษาไม่ทันท่วงทีอาจจะเสียชีวิตได้
ถ้าเราไม่สนใจคำให้การของเขาเลยนะคะ
แล้วเราดูจากน้ำลายของน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะ

มันก็บอกได้ในตัวเองเลยไหมคะคุณหมอ

มีโรคประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
คือมันบอกได้แค่เพียงว่าถ้ามันมีเนี่ย

ทางนิติเวศก็ต้องไปผ่าชนะสูตรต่อ

อะไรที่มันทำให้เกิดอาการนี้ขึ้นมาได้
แต่แน่นอนคือตัวนี้มันเป็นตัวชี้ว่า

เป็นภาวะที่เรียกว่าก้ำกึ่ง

ซึ่งมันอยู่ทั้งในแชทแล้วก็มันเป็นข่าวอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะคะ

ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกี่ครั้งก็แล้วแต่

มันแยกไม่ได้ครับว่าจะเป็นเกิดขึ้นก่อนตายหรือหลังตาย

มันก็จะเปิดมันก็จะหลุดหมดนะฮะ

ไหลออกมาได้ปัสสาวะ ไหลออกมา ได้ อ๋ออ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่

ถ้าสมมุติเกิดขึ้นหลังจากเสียชีวิตไปแล้ว

ไม่ไม่เสมอไปคือคือมันกระเพาะปัสสาวะ

กรณีที่ดื่มแอลกอฮอลดื่มอะไรต่าง
ก็คงจะมีน้ำอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเยอะนะฮะ
ถ้าเกิดมีการกระตุ้นอย่างเช่นยก

กระเพาะปัสสาวะมันก็จะมีปัสสาวะที่พุ่งออกมาได้
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรที่จะเกิดขึ้นหลังตาย

คือการคุยกันในในกลุ่มเนี่ยนะคะ

ที่บอกว่าลองเอา ทั้งมีการพูดถึงการจับชีพจรด้วย

ที่ น้ำอุ่นเนี่ยนะคะ
เขียนหลังจากที่ส่งภาพของน้องลาลาเบลตอนที่นอนอยู่ตรงโซฟานะคะ
แล้วก็บอกว่าเหนื่อยพี่กว่าจะอุ้มลงมาล็อบบี้ได้
ทีนี้พอไล่เลียงกันมาเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าน้องเขายังหายใจอยู่ครับพี่
คำถามคือว่ามันมีจังหวะที่ทำให้คนเข้าใจผิดได้ไหมคะคุณหมอ
คือเจ้าตัวเนี่ยพูดถึงทั้งชีพจรแต่บอกว่าต่ำแล้วก็พูดถึงว่ายังหายใจอยู่
มันมีความเป็นไปได้ไหมถ้า ลาลาเบลเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้จริง
อาการที่แบบน้ำอุ่นบอก เพื่อนเขาเนี่ยมันมันจะมาจากอาการอะไรที่ทำให้เข้าใจผิดได้ไหมว่าน้องยังอยู่
ครับ คือจริงๆผมอาจจะเชื่อมโยงด้วยนะครับ เพราะว่าฟังตามสื่อเหมือนกันก็ ทางตัวของน้ำอุ่นเองได้ให้สัมภาษณ์ว่าลักษณะคือออกมาเป็นเหมือนหายใจเฮือกหนึ่ง ครั้งนะครับอ่าอันนี้กรณีอย่างเงี้ยก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในกรณีถึงแม้ว่าคือคือมันไม่สามารถตัดสินได้ว่า เสียชค่ะ อ๋อีวิตแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ แต่แน่นอนถามว่าถ้าเสียชีวิตแล้วมัน

เอแน่ๆเพราะว่าสารคัดหลั่งหนึ่งตัว ที่เราพูดถึง เรียนไม่แน่ใจว่าคำว่าสารคัดหลั่งในทางคดีแปลว่าอะไรได้บ้าง
สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะคุยกับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสตช.
นะคะท่านรองสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ
รองคะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะรายละเอียดที่ได้จากคุณหมอในการตรวจน้องลาลาเบลเนี่ยนะคะ
ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยถึงมือตำรวจหรือยังคะ
ยังมีมีบางส่วนแล้วก็ยังรออีกหลายส่วนนะครับ
คือนำเรียนว่าในช่วงที่เกิดเหตุขึ้นมา
มีสื่อหลายสำนักมีผู้ที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร
ทางทางโซเชียลมีเดียเองนะครับก็อาจจะมีการได้ข้อมูลที่ไม่ได้ถูกต้องมานะ
แล้วก็อาจจะเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานไปต่างนานา

ในเรื่องของการดำเนินการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
เราทำงานไม่หยุดเลยทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะท่าน ทำตามกระบวนการทุกขั้นตอนนะครับ
ในส่วนที่ว่าอาจจะมีกองเชียร์หลายส่วน
ว่าทำไมยังไม่ได้จับกลุ่มผู้ใดสักทีหนึ่ง

ก็นำเรียนว่าเราอยากจะไขข้อข้องใจเหล่านี้อยู่แล้ว

ในการทำงานสืบสวนของตำรวจ

ผมคงไม่สามารถที่จะไปให้ข่าวว่า
ตำรวจทำอะไรไปบ้างหนึ่งสองสามสี่ ห้า ในเพราะเพราะในทางกลับกันนะครับตัวคนที่เป็นคนกระทำความผิดเอง เข้าใจ ค่ะ

ตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ คงจะบอกได้ในบางส่วนเพราะฉะนั้นอยากนำเรียนเลยว่าที่คุณถามมาว่าอ่า อ่า
ผลการตรวจสอบมาจากห้องแลบนั้น
เราได้มาบางส่วนยังรออยู่บางส่วน
ก็คาดว่าน่าจะมีอะไรที่มันสามารถจะไปเชื่อมโยง
จนสามารถทำให้สู่การแจ้งข้อกล่าวหา

เอาอย่างนี้ค่ะดิฉันจะถามนะคะท่านตอบ

ในส่วนของหลักฐานทั้งหมดอย่างน้อย

คนที่ต้องสงสัยยังเป็นน้ำอุ่นคนเดียวอยู่หรือเปล่าคะ

เนื่องจากว่าในการกระทำความผิดนั้นแน่นอนครับ

อาจจะมีหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคน
ถ้าผมไปบอกว่าใช่คนนั้นหรือเปล่า
มันก็จะเป็นการชี้นำพนักงานสอบสวนนะครับ ค่ะ

ผลการตรวจจากร่างกายของลาลาเบลออกมา
สามารถจะชี้ชัดได้เลยไหมคะ
ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรกันแน่คะ

อย่างนี้ครับในเรื่องของผลการตรวจของแพทย์นะครับ
ก็จะชี้ชัดมาเลยว่าสาเหตุของการตายนะครับคำว่าสาเหตุ
ไปผมยกตัวอย่างเช่นในกรณีอื่นนะครับไม่ได้
ในนี้ในกรณีอื่นแพทย์อาจจะลงความเห็นว่า
สาเหตุของการตายคือการขาดอากาศ

แต่ก็ต้องไปดูว่าขาดอากาศเพราะอะไร
ตรงนั้นเองนะครับก็จะต้องได้จากการสืบสวน
แล้วอะไรที่ทำให้มันเกิดการขาดอากาศหายใจ
จนนำไปสู่เหตุการณ์ตายลักษณะแบบนี้ครับ
ไม่ได้มีเฉพาะผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นใช่ไหมคะ
ครับครับคือคนที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ

เพียงแต่ว่ารอให้ได้ผลออกมาทั้งหมดนะครับนำมาประกอบกัน

ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาได้ครับ
ในส่วนของสิ่งที่อยู่ในร่างกายของน้องลาลาเบล
มีกลุ่มสารเสพติดซึ่งวันนี้มันเป็นข่าวอยู่เยอะนะคะ
ในกลุ่มพวกยาเสียสาวที่เขาเรียกกันไหมคะ?

คืออย่างนี้นะครับจะเป็นยาอะไรก็แล้วแต่
คงต้องรอผลการตรวจทางทางห้องปฏิบัติการนะครับ
เท่าที่ทราบนั้นเราได้พบยาจำนวนหนึ่ง
ในกระเป๋าของบุคคลที่ท่านว่านะครับซึ่งแน่นอนครับ
ก็ต้องนำไปตรวจสอบรอให้ได้ผลออกมาว่าเป็นยาชนิดใดนะครับ
และเป็นยาที่มีผลหรือว่ามีสารตกค้างในร่างกายของผู้ตายหรือไม่อย่างไร
หรือเป็นยาที่มีการใช้กับผู้ตายทำให้ถึงความตายหรือไม่อย่างไรด้วย
ตรงนี้ครับก็มันจะเป็นความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะครับ

สองมีการนำไปใช้หรือไม่อย่างไร
สาม เมื่อมีการนำไปใช้แล้วเกินขนาดหรือเป็นอันตราย
จนถึงเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจหรือไม่อย่างไรด้วยครับ
ค่ะ ท่านรองกฤษณะคะในส่วนของข้อมูลสองอย่างที่ออกมาเป็นข่าวนะคะ
บอกว่าหนึ่งในนั้นคือเรื่องของสารคัดหลัง
สารคัดหลังเนี่ยที่บอกว่าเจอเนี่ยเป็นของฝ่ายชายถูกไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ
เอาให้มันเป็นเรื่องของในการสอบสวนดีกว่านะครับ
เพราะตอนนี้ที่ถามไปมันก็จะเป็นการไปชี้นำในเรื่อง
ว่าถ้าเป็นของคนนี้แล้วมันจะยังไงต่อ

ครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพว่าเอ่อมันมีความคืบหน้าเรื่องการดำเนินคดี
แม้ทั้งวันนี้เองนะครับผมได้รับการประสาน

ว่ามีข้อมูลมีหลักฐานที่น่าจะมีความเชื่อมโยงได้
ผมก็ประสานงานให้ไปพบกับผู้กำกับการสอนอที่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
โดยที่เพื่อจะเก็บให้เป็นความลับมากที่สุดเพื่อที่นำมาประกอบคดีครับ ค่ะ
คืออย่างที่ท่านก็คงไม่ตอบดิฉันแต่ว่าบอกไว้เฉยนะคะ
คือจะถามว่าจริงถ้าสารคัดหลังเป็นของฝ่ายชายเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่คน

ทีนี้เรียนถามต่อค่ะว่า ในในส่วนของ ตัวผู้ชายคนนี้เองเนี่ยนะคะ
คำให้การของเขากับการตรวจสภาพศพของน้องผู้หญิงเนี่ย
มันไปด้วยกันไหมคะกับ กับเวลาการตายที่ออกมาจากหมอค่ะ
คือเท่าที่ทราบในการสอบปากคำนะครับ
ก็มีการให้ปากคำให้การไปแล้วต่างนานา
ก็มีบางส่วนมีทั้งสอดคล้องแล้วก็ไม่ได้สอดคล้อง
กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือทางห้องแล็บที่เราได้
หรือว่าที่เราส่งไปแล้วตั้งแต่ซื้อบางส่วน
เพราะเนื่องจากว่าแน่นอนครับคำให้การก็เป็นคำให้การ

ก็คงต้องนำหลักฐานอื่นมาประกอบกันด้วยครับ
ชัดเจนแล้วหรือยังคะว่าน้องผู้หญิงเสียชีวิตตั้งแต่กี่โมง
คะ ยังรออยู่ครับตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นประเด็นที่มีความสำคัญ
ว่าเสียชีวิตตั้งแต่กี่โมง
แล้วการเสียชีวิตนั้นเสียชีวิตเนื่องจากสาเหตุอะไร
แล้วจะไปผูกพันกับตัวใครบ้างเวลาเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ตรงตรงนี้ครับ ค่ะสุดท้ายนิดเดียวค่ะท่านรองค่ะ
คือคิดว่าข้อมูลทั้งหมดนี้พอออกมาเสร็จแล้ว
ในส่วนของการให้ข่าวให้ข้อมูลกับประชาชนที่ตามข่าวนี้อยู่เนี่ย
น่าจะอีกสักกี่วันหลังจากนี้คะ
ท่านก็ให้คำมั่นให้ความมั่นใจเนื่องจากว่าดูจากหลายส่วน
หรือแม้กระทั่งการสอบปากคำทุกอย่างนะครับท่านก็พูดว่า
น่าจะสามารถมีผลได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
นี่คือสิ่งที่ท่านพูดนะครับที่ผมจะต้องโพสต์คำพูดของท่าน
เราก็ได้แต่หวังว่าภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนั้นตำรวจผู้ที่รับผิดชอบคดีเอง
จะสามารถทำคดีได้ตามที่ได้ให้คำสัญญา
และสองท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านผู้การตำรวจแห่งชาติครับ
นอกจากจะเร่งรัดคดีแล้วยังจะต้องไม่มีการจับแพ้เป็นอันขาด

เข้าใจค่ะ ค่ะขอบคุณท่านรองสำหรับตอนนี้นะคะ

สดีค่ะก่อนปิดท้ายที่คุณหมอค่ะ
อาจารย์จอมเดชค่ะอาจารย์คิดว่าคดีนี้สำหรับนักอาชญาวิทยาเนี่ยนะคะ
จุดไหนเป็นจุดตัดที่สำคัญให้รอดู
จุดไหนก็คือจุดที่ผลการอย่างที่ว่านะครับผลการตรวจเวลาตาย
น้องเขาเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับ
สองก็คือสารคัดหลั่งที่คุณจอมขวัญถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อาจจะเป็น กลุ่มผู้ต้องสงสัยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยมีคาอยู่บ้าง
แล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมว่าสองสิ่งนี้น่าจะเพียงพอ
ว่าจะมีความเชื่อมโยงว่าใครเป็นผู้กระทำชำเรา อืม
น้องนะครับเพราะว่ามีมีผลมาแล้วว่ามีมีการถูกกระทำชำเราใช่ไหมครับ ครับ ค่ะ
สุดท้ายค่ะที่คุณหมอคุณหมอนิติเวศด้วยค่ะ
ให้รอดูตรงไหนเป็นสำคัญคดีนี้คะ
จริงผมว่าที่ท่านรองโฆษกพูดกับท่านอาจารย์พูดนี้ก็

ถึงว่าก็เติมนิดนึงก็คือเรื่องสาเหตุการตาย

เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันเป็นข้อสงสัยมากว่านะครับ
จะดื่มเหล้านะครับอย่างเดียวแล้วเสียชีวิตหรือไม่
หรือมันมียาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมันมีอื่นๆนะครับ

ผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนประกอบของคดีที่มันจะต้องโยงให้ได้ครบทั้งหมด
ว่ามีผู้ร่วมกันทำอย่างไรบ้างนะครับค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดเรายังไม่รู้เลยว่า
แท้จริงแล้วเนี่ยเรื่องทั้งหมดออกมาเป็นอย่างไร
เพราะว่าเขาต้องรอหลักฐานจากทางนิติเวชนะครับ
อาจจะออกมาในลักษณะกลายเป็นว่าไม่ได้มีสารเสพติด

อาจจะเป็นบางอย่างที่เป็นลักษณะของความผิดปกติอะไรบางอย่างก็ได้
ตอนนี้มันก็สรุปยากจริง
แต่ว่าทั้งสามจุดนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่ต้องดู

คดีนี้ต้องตามกันอาจจะไม่ต้องยาวมากนะคะ
แต่ต้องเปิดเปิดมากกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าน้องถูกกระทำจากใครบ้าง

รายละเอียดของคดีนี้อีกเพียบเลย